ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเราได้ยินว่า สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมืองนะคะ
อันทภาณกลางกรุงนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดร้อน
แล้วก็ตอนนี้ต้องยอมรับนะคะว่าสะเทือนภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทย
ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะเป็นเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ย
เขาตีกันแล้วมีการยิงปรากฏว่าลูกกระสุนปืน
ไม่ได้ถูกคู่อรินะไปถูกนักท่องเที่ยวชาวอินเดีย
เหตุการณ์นี้เราไม่เล่าข้อมูลย้อนแหละ
เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนก็ติดตามข่าวนี้

เอาล่าสุดแบบนี้ก่อนนะคะตำรวจตอนนี้บอกว่า
ออกหมายจับเพิ่มเติมอีก ยี่สิบสี่ คน

หนึ่งในกลุ่มที่ไปก่อเหตุ
คนนี้เนี่ยไปร่วมก่อเหตุใช้อาวุธปืนกราดยิงด้วยนะคะ
เขาเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจ
วันนี้ตำรวจก็คือพลตำรวจตรีคัชชาธาตุศาสตร์
รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เดินทางเข้าสอบปากคำนายตั้มด้วยตัวเองเลยนะคะ
ถึงผู้ร่วมเหตุการณ์ทั้งหมด
คาดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็ไม่น่าจะมีต่ำกว่าสิบคนแล้วค่ะ
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุเนี่ย
สามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
แล้วมีภาพหนึ่งมันชัดเจนเลยนะคุณสุภาษารา
หนึ่งในกลุ่มที่ไปร่วมก่อเหตุ
สะพายย่ามมีอาวุธปืนอยู่ด้วย
แล้วอาวุธปืนที่ว่าคือไม่ธรรมดานะฮะตำรวจ
โดยเฉพาะเรื่องนี้รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
เอกประวิทย์วงสุวรรณบอกว่าต้องกวดขันเอาให้แน่นเลยนะ
เค้นเลยนะคะว่าอาวุธมันไปได้มาจากไหน
เพราะว่าอาก้าเป็นอาวุธปืนสงครามไม่ต้องยิงแม่นค่ะ
สาดอย่างเดียวสาดกระสุนอย่างเดียวโดนใครตายหมดนะคะ
แล้วก็เหตุการณ์นี้ก็ไปโดนนักท่องเที่ยวชาวอินเดีย
และถือว่าเป็นเรื่องที่กระทบต่อภาพลักษณ์ของเรามากเลยนะคะ

พลตำรวจตรีคัชชาบอกว่านายตั้มวันนี้หลังจากที่สอบปากคำสารภาพ
บอกว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
ซึ่งกลุ่มของนายตั้มเป็นคนอยู่ชุมชนตึกแดงนะคะ
มากันด้วยกันหลายคนแล้วค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยจับกลุ่มตัวนายตั้มได้หนึ่งคน
หลังจากนี้ต้องมีการออกหมายจับก่อนนะ
พอออกหมายจับเสร็จปุ๊บต้องไปจับกลุ่ม
แล้วเอากลุ่มคนเหล่านั้นมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ขณะนี้ตำรวจก็ยอมรับแล้วค่ะว่า
สามารถออกหมายจับแล้วก็จับกลุ่มตัวนายตั้มได้เพียงคนเดียว
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
เพื่อขอสารอนุมัติออกหมายจับเพิ่มเติม
คาดว่าล็อตสองเนี่ยมีสักประมาณยี่สิบกว่าคนเนี่ยนะคะ
แล้วก็จากข้อมูลพบว่าแรงจูงใจ

ทะเลาะวิวาสกับกลุ่มของนายพรเทพพุ่มพวง
คู่อริที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ซึ่งปัญหาในครั้งนี้นายตั้มบอกเลยนะคะว่า
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลใด

อ๊ะมันเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลย่านประตูน้ำหรือเปล่า
อีกกลุ่มหนึ่งมันเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลย่านบางซื่อหรือเปล่า
ทีนี้นายตั้มคนที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัวมาได้บอกว่ามันไม่เกี่ยวเลย
มันเป็นการทะเลาะวิวาสของกลุ่มวัยรุ่นธรรมดา
ไม่เกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลใดทั้งสิ้น
แต่เอาล่ะเบื้องต้นตำรวจได้มีการแจ้งข้อหานายตั้มคือ
ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
และร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

ยังไม่หมดนะคุณผู้ชมข้อมูลของชุดสืบสวนพบว่า
ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็เตรียมรวบรวมหลักฐานออกหมายจับ
วัยรุ่นทั้งสองกลุ่มเนี่ยนับแล้วก็รวม ยี่สิบสี่ คนนะคะ
โดยเป็นกลุ่มของนายตั้มสิบเก้าคน
เป็นกลุ่มคู่อริคู่กรณีอีกหกคน
ส่วนผู้บาดเจ็บที่เป็นคนไทยสองคน
ในสี่คนก็คือมีนักท่องเที่ยวต่างชาติสองคน
อินเดียหนึ่งคน ลาวหนึ่งคน
คนที่เป็นผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
คือนายพรเทพพุ่มพวงกับนายทักษิณสุขเอียด
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเตรียมอายัดตัวแล้วนะคะ
เพราะว่าพอไปสืบสวนใหม่สืบสวนมาไปพบว่า
คนนี้ที่เป็นผู้บาดเจ็บไปมีส่วนร่วมในการก่อเหตุครั้งนี้ด้วย
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่คือชัดเจนเลยนะ
ส่วนผู้ก่อเหตุรายอื่นพนักงานสอบสวนตอนนี้
อยู่ระหว่างเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขอสารอนุมัติออกหมายจับให้เร็วที่สุดนะคะ
เพราะไปตรวจสอบแล้วพบว่าหนึ่งในผู้ก่อเหตุ
มีความพยายามจะหลบหนีออกนอกประเทศ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ตรวจสอบก่อนนะคะว่าที่ไปที่มา
แล้วก็อาวุธปืนที่ใช้เป็นอาวุธปืนชนิดใดกันบ้าง

จากจะมองในมุมเรื่องของการทะเลาวิวาสของคู่อริแล้วเนี่ย
อาวุธเนี่ยอาวุธปืนเนี่ยอาก้าเนี่ยเป็นปืนสงครามเนี่ย

แล้วเป็นคนธรรมดาไปอยู่ในมือคนธรรมดาได้ยังไง
แล้วมาสาดยิงกันกลางกรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทย
ส่งผลกระทบนะคะต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวด้วยเรื่องนี้นะคะ